ตึงเครียดในเรื่องของคาบสมุทรเกาหลี
ความไม่แน่นอนของปัจจัยต่างประเทศกดดันความเชื่อมั่นนักลงทุน
วันนี้วางแผนอย่างไรเพราะเมื่อวานนี้
ดัชนีที่ปิดระดับนั้นใกล้กันกับระดับต่ำสุดของวันคือ
ไปดูกันต่อราคาทองคำนะครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำลดลงไป ห้าสิบ บาท
ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเก้าร้อย บาท
และเช่นเคยครับคุณผู้ชมวางแผนการลงทุนกันต่อว่าวันนี้
เอายังไงต่อดีกับพอร์ตการลงทุนบริหารจัดการ

ติดตามพร้อมกันกับคุณสิทธนันบุญยอดนะครับ
และคุณธนรัฐอิสระกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์

สวัสดีครับทั้งสองท่านเชิญครับ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องโอ้โหตลาดหุ้นไทยเมื่อวานเนี่ย

ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้าหนึ่ง จุดนะครับ
วอลุ่มตลาดเทรดนี่โดยรวม สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านเอง

ปัจจัยอะไรที่กดดันตลาดหุ้นไทยเมื่อวานครับพี่เอก
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่จริงๆแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี้เนี่ยตลาดในภูมิภาคเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ก็ปรับตัวลดลงหมดเลยนะครับ
ปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับความกังวลสถานการณ์ในคาบคาบสมุทรเกาหลี

ทำให้ในแง่ของตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงเองเนี่ย

แล้วก็ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อวานนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านจริงๆถือว่าค่อนข้างต่ำนะนะครับ
เพราะว่าโดยปกตินี่ตลาดหุ้นไทยนี่จะเทรดวันหนึ่งรวมๆนี่สามถึง

เมื่อวานนี้ก็ดูแบบทุกคนเริ่มปล่อยมือแล้ว

แต่ตลาดหุ้นดาวโจรนะครับเมื่อวานเมื่อคืนนะครับบวกไปร้อยกว่านะ
อ่าก็บอกว่าคุณทรัมป์นี่เริ่มมีนโยบายค่อนข้างผ่อนปลนออกมานิดนึง
ก็น่าติดตามเหมือนกันว่าทางคุณทรัมป์เนี่ยรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลานะ

ในกลุ่มของตลาดหุ้นตอนนี้ ดูค่อนข้างผันผวนนะครับครับ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนเวลาลงทุนเนี่ยในตลาดหุ้นต้องระมัดระวังนิด หนึ่งใช่อืม
อีกปัจจัยหนึ่งฮะก็คือในส่วนของจีนครับครับผม
ออกมาสูงทีเดียวนะฮะ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้
นะครับเพราะว่าในกลุ่มของประเทศเนี่ยณตอนนี้เนี่ยอย่างต้นปีเนี่ย
ทีมงานนักวิเคราะห์ของเราเนี่ยนะครับเขามองว่าจีนกับอินเดียนี่น่าสนใจ
เพราะว่าสองประเทศนี้ค่อนข้างซบมัน
แต่ว่าเศรษฐกิจปีนี้มองว่าน่าจะโตได้

ตอนนี้ต้องระมัดระวังแล้ว แล้วก็มีสินทรัพย์อันหนึ่งนะครับ ระมัดระวังนะ
ที่รู้สึกว่านักลงทุนเนี่ยเวลาค่อนข้างมีความกังวล
คนกลัวเนี่ยต้องซื้อทองคำเก็บทำไมอะพี่ นั่น
เป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงทีเดียว อืม
คือถ้าเกิดภาวะสงครามเนี่ยนะครับเรามักจะเห็นราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นแรงทีเดียว อ่า
เพราะว่าต้นปีเนี่ยทองคำเนี่ยทองคำโลกนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ โอ้โหตอนนี้ฮะ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ใช่ไหม
ตอนนี้ใกล้ๆพันสามแล้วนะ โอ้โหขึ้นไปแรงมาก
ขึ้นไปแรงมากนะครับ ทองคำบ้านเราก็เกือบเกือบสองหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้ว อ่า
เพราะฉะนั้นใครที่บอกลงทุนทองคำตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้
ตอนนี้เริ่มกลับมาดีใจนิดนึง ใช่
บอกไว้ก่อนว่าทองคำเนี่ยเนื่องจากราคาทองคำเนี่ย
จริงค่อนข้างเสี่ยงอยู่นิดนึงนะครับ
เพราะว่าคนที่กำหนดราคาทองคำเนี่ยมันไม่ใช่บ้านเรานะครับ
มันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง อยู่ที่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับโอ้มีเยอะแยะใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะลงทุนทองคำเนี่ยยิ่งต้องติดตามเลย
ว่าสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ
แต่ถ้าเกิดสถานการณ์ในตลาดหุ้นดูแล้วไม่ค่อยดี

วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานเรามีสไลด์มาฝากท่านผู้ ชมนะครับครับผม

เราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โหขึ้นไปค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับครับ
ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย
เก้าสิบ เหรียญต่อออนซ์ อ๋อเมื่อคืนเลยใช่ไหมพี่

เมื่อเช้านี้ลองเช็คดูอาจจะมีการลดลงไปบ้างนะครับ
ทำให้ในแง่ของคนมีความกังวลแล้วเนี่ยนะครับ
ก็เป็นไปได้ฮะที่ราคาทองคำเนี่ยอาจจะยังมีความผันผวนอยู่ในระดับสูงต่อไป
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มของทองคำเนี่ยตอนนี้ดูแล้ว แตะเส้นสีแดงของพี่เอกแล้วนะ ครับนะฮะใช่
มองภาพว่าทองคำจะไปได้อีกไกลไหมพี่
ตรงนี้เป็นจุดวัดเลยนะครับ ใช่นะถ้าไม่มีการทะลุผ่านไป วัดเลย
ทองคำอาจจะเป็นตัวที่ทำให้หนุนให้ราคาทองคำเนี่ยมีการทะลุเส้นสีแดง
แล้วเทรนด์ในภาพระยะกลางเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นเลย อ่า
เขาบอกว่านี่จริงๆคาดการณ์นะอาจจะไปได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญเลยนะ นะ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นทองคำในบ้านเราเนี่ยก็อาจจะปรับได้อยู่ในกรอบ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สองหมื่นสองพัน บาท นะครับ อืมครับ
แต่ราคาทองคำบ้านเราเนี่ยอาจจะอิงกับทางดอลลาร์ เพราะว่าค่าเงินบาทนิดนึงนะครับ ค่าเงิน
เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินบาทของเราค่อนข้างแข็งค่านะครับอาจจะไม่ปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้
อะนะครับ อันนี้ก็คือราคาทองคำถ้าเกิด ใครมีอยู่ แล้วอยากทำกำไรช่วงสั้นๆ ติดตามดูได้นะ นะครับอะนะฮะ ครับ ครับ
ง่ายคือติดตามว่ากองเรือสหรัฐยังอยู่ที่เกาหลีหรือเปล่า นะครับ
เพราะว่าจะทำให้เกิดความกังวลไปเรื่อย นะครับใช่ถูกต้อง
นอกจากราคาทองคำตอนนี้มีกลุ่มอะไรที่พี่เอกเอามาฝากบ้าง
ถัดไปก็จะเป็นเรื่องผลประกอบการแล้ว นะครับครับผม
ในสัปดาห์เนี่ยนะฮะก็จะมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะครับของปี สองพันสิบเจ็ด ออกมา

วันนี้เราก็เลยมามองกลุ่มอื่นบ้างอย่างเช่นกลุ่มพลังงานว่าผลประกอบการเนี่ยในไตรมาสหนึ่งออกมาเป็นยังไง
วันนี้เราก็มีสไลด์มาฝากท่านผู้ชม
ในกลุ่มพลังงานนะครับไตรมาสหนึ่งบอกท่านผู้ชมก่อนก็คือ สาม เดือนแรกเนี่ยปีนี้เนี่ยเริ่มมาแล้ว
เวลานักลงทุนเนี่ยเขาจะดูงบออกมาเป็นไตรมาสไตรมาสเปรียบเทียบกัน
ว่าผลการดำเนินงานสามเดือนเป็นยังไงเติบโตหรือเปล่า
แล้วก็เริ่มคาดการณ์กันแล้วว่าแต่ละปีจะเป็นอย่างไรนะครับ
ในกลุ่มพลังงานของนักลงทุนเนี่ยท่านบอกกลุ่มพลังงานคืออะไร อืม
จริงทุกคนใช้อยู่นะปตทไง คุณต้องเข้าไปเติมน้ำมันถูกไหมนะครับ
หุ้นปตทหุ้นพสผ หุ้นบ้านปู
ก็จะเห็นเต็มไปหมดแต่ใกล้ชิดกับเรากันหน่อยก็มีปตทนี่แหละที่เป็นปั๊มน้ำมัน
แล้วก็บางจากที่เป็นปั๊มน้ำมันเหมือนกันนะครับ
เรามาดูกันไหม ในเรื่องของผลประกอบการครับผม
นะครับเรามีเปรียบเทียบเลยนะครับให้ท่านผู้ชมดูคือสไลด์ที่
เนี่ยเปรียบเทียบระหว่างผลประกอบการคือฝั่งซ้ายสุด
ครับ นะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราคาดการณ์ว่าผลประกอบการโดยเฉลี่ยนะครับครับ
ในกลุ่มพลังงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น
จากในเรื่องของตัวราคาก๊าซที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น
นะครับก็ทำให้กลุ่มพลังงานในปีนี้น่าจับตามากเลยว่า
ผลประกอบการทั้งปีเนี่ยเรามองเนี่ยน่าจะโตขึ้นต่อเนื่องด้วย
โดยเฉพาะในไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับเรามองเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ
เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้ว นะครับถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ
ทีเดียวนะครับ เพราะว่าในกลุ่มของของน้ำมันเนี่ย
ก็คือติดตามราคาน้ำมันโลกแล้วกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เหรียญ นะครับ ใช่ครับ
แต่นักวิเคราะห์มองว่าต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
เรามีการปรับประมาณการนะครับราคาน้ำมันเนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเอ็ด เหรียญเนี่ยนะครับ
ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะฮะปีนี้เรามองไปถึงระดับ ห้าสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรล

เพราะฉะนั้นมาดูเลยดีกว่า ถ้าเกิดจะแนะนำหุ้นในกลุ่มพลังงานในสไลด์ถัดไป อ่าโอเคเราชอบตัวไหน
ชอบตัวไหน จริง ๆ นี่รู้สึกว่ามีสีเขียวๆหลาย ๆ ตัวนี่รู้สึกชอบหมดนะพี่ นะครับครับนะฮะสไลด์ที่
สาม จะเป็นหุ้นที่เราแนะนำนะครับการลงทุน สไลด์ที่สามครับ
ก็คือเราชอบหุ้นที่เป็นทำพวกธุรกิจต้นน้ำนะครับคือผลิตเลยนะฮะ ครับผม
เช่นปตทอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก บาท
นะครับก็รวมถึงตัวปลสผเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด
เอางี้ดีกว่าพี่เอกเลือกเน็ตเลยไปสไลด์สุดท้ายเลยเอา ตัวเดียวเลย อ่า
สำหรับสไลด์ถัดไปเนี่ยก็เป็นในกลุ่มเกี่ยวข้องกับพวกน้ำมันเหมือนกันนะครับ

ถ้าใครติดตามพูดเรื่องลงทุนเอาตัวนี้ไปเลยนะพี่เอกแนะนำนะครับ

เป้าหมายส่วนของราคาก็ดูตามสไลด์ได้เลย

ถ้วนครับ ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เนธแล้วก็พี่เอกนะครับ
คุณผู้ชมนั่นคือภาพรวมการลงทุนแล้วก็วางแผน